พาคุณผู้ชมไปที่ขอนแก่นค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของกัญชาสองต้นเล็กเล็ก
ที่คุณยายกับคุณป้าปลูกเอาไว้หน้าบ้าน คือตำรวจสภ.ครับ อุบลรัฐเนี่ยบุกไปถึงบ้านเลยนะคะ
ไปถามเลยว่ากัญชาหน้าบ้านอันนี้ของยายหรือเปล่า ยายบอกอ้าวบ้านยายก็ของยายสิ
ยายปลูกกัญชาเอาไว้รักษาโรคยายมีโรคประจำตัวสุดท้ายโดนจับนะคะ
ตำรวจจับพาขึ้นรถไปโรงพักคุณยายเนี่ยนอนห้องขังที่โรงพักคืนหนึ่ง
กว่าจะได้ประกันตัวค่ะคุณยายก็เลยถามว่าอ้าวก็ไหนว่ามันปลดล็อกแล้วไง
ไหนบอกกัญชามันถูกกฎหมายแล้วไงแล้วปลูกต้นเดียวต้นเล็กเอาไว้รักษาโรค
มันปลูกไม่ได้เหรอ นี่ นี่คือออกมาแล้วใช่ไหมฮะ มาบอกกับสื่อมวลชนเนี่ย
บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านโคกสูงนะคะตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
ยายนางมหาเสนาอายุเจ็ดสิบ ป้าบุญเสงสิงเหินอายุสี่สิบแปดมาร้องเรียนกับนักข่าวค่ะ
บอกว่าคุณยายกับคุณป้าปลูกกัญชาเอาไว้คนละต้น
แต่ตำรวจจับให้นอนห้องขังที่โรงพักไม่ให้ประกันตัวด้วย
มันต้นไหนอยู่นี่ใช่ไหม เนี่ยแกปลูกไว้ตรงเนี้ยค่ะ ค่ะต้นเล็กเนี่ยค่ะ

ยายนางบอกว่าช่วงสายสิบเก้ามีนาคม
ตำรวจสพออุบลรัฐขอนแก่นมาที่บ้านสี่คน
มาถามว่ากัญชาหน้าบ้านของยายใช่ไหม
ยายก็ตอบตรงว่าหน้าบ้านฉันมันก็ของฉันสิ

ก็ปลูกไว้ต้มกินเป็นยารักษาโรค
พอพูดจบปุ๊บตำรวจพายายกับหลานไปโรงพักเลย
ตำรวจบอกยายว่าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับขึ้นรถไป
พอถึงโรงพักปุ๊บตำรวจแจ้งข้อหาไม่ให้ประกันตัวด้วย
ยายบอกว่าอ้าวเหมือนหลอกยายมาเข้าคุกเลย

แจ้งข้อหาแล้วก็เข้าห้องขังไปเลยค่ะ

ตำรวจถามยายว่าอยากประกันตัวไหม
ตอนนี้ประกันได้แล้วนะคนละหมื่นนะ
ยายถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ให้ประกันตัวตั้งแต่เมื่อวาน

บันทึกการจับกลุ่มเนี่ยลงไว้ สิบเก้า มกราคม หก
ทำไมลงบันทึกการจับกลุ่มย้อนหลังเหรอ
ลูกชายยายเป็นทนายความจะขอคุยกับตำรวจ

ก็นึกว่ามันปลดล็อกนึกว่ามันถูกกฎหมายแล้ว

แล้วปลูกต้นเล็กต้นเดียวมันต้องขนาดนี้เลยเหรอ

แม่นของข่อยนี่ตัว ข่อยเป็นคนซื้อได้ โอ้โหแน่นอนเลย
แต่เราก็ปลูกขึ้นแล้วแต่ว่าจังผิดกฎหมาย

ตำรวจเอกเสรีพี่ศุเจมียเวท
มาเดี๋ยวไปส่งยายกลับมาเดี๋ยว
บอกร้านหน่อยว่าสายแจ้งอยู่นี่แล้วล่ะฉันก็บ่จักเนาะเดี๋ยวยายก็มา อืมร้าน
โอ้โหคุณผู้ชมคะเรื่องนี้คนวิจารณ์กันเยอะเหมือนกัน
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
พอรู้เรื่องก็สั่งการให้พันโทประสานแสงสว่าง
ประธานผู้สมัครอีสานตอนบนพรรคเสรีรวมไทย
ในฐานะลูกพักในพื้นที่ไปช่วยเหลือดูเรื่องคดีให้
นี่นะคะก็บอกว่าก็เบื้องต้นสำคัญเลยคือ
ต้องไปให้ความรู้กับชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องของการปลดล็อกกัญชา
ว่ามันจะมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างชาวบ้านต้องรู้
ต้องมีความเข้าใจให้มากกว่านี้แต่ประเด็นสำคัญคือ
แล้วตำรวจที่ไปจับคุณยายกับคุณป้าล่ะ
เราไปคุยกับผู้กำกับสพอุบลรัฐนะคะ
ตำรวจเอกดิเรกฤทธิ์ปานเรือนแสง
ก็บอกว่าได้เรียกเจ้าของคดีมาถามแล้ว
ก็ได้ข้อมูลมาว่าทำบันทึกการจับกลุ่มตอนเย็น

แล้วญาติของคุณยายมาขอประกันตัวทุ่มครึ่ง
แต่ยังติดในขั้นตอนการสอบสวนและลงบันทึกจับกลุ่ม
ก็เลยประกันตัวสิบโมงวันถัดไป
เลยต้องนอนห้องคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพักหนึ่งคืน ใช่
คุณยายกับลูกสาวก็คือคุณยายคุณป้า
ใช่ค่ะบอกว่าทุกอย่างก็อยู่ในกรอบการประกัน
ก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงไงตำรวจบอกไม่ได้ทำผิดกฎกติกาอะไรเลย
ไม่ได้กลั่นแกล้งด้วยก็ให้ประกันตัวทุกอย่าง
เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
เห็นบอกตำรวจบอกก็เป็นข้อหาเรื่องมีต้นกัญชา
ลูกกัญชาไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตอะไรประมาณอย่างนี้
ใช่เหมือนกับว่าการปลูกในครัวเรือนจะต้องมีการจดแจ้งกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็เรื่องของกัญชาถูกกฎหมายเนี่ยก็ต้องรอ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
จากประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็น่าจะเป็นเก้ามิถุนายนปีหกห้า

ยายก็เลยบอกอ้าวก็เรียบร้อยเลย
รัฐมนตรีลงนามและประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว

ท่านผู้ชมก็ต้องศึกษาเรื่องนี้ไว้ด้วยนะฮะ
ส่วนท่านที่ผลักดันเรื่องนี้ยังไงก็ต้องอธิบายกันให้เข้าใจด้วย
ใช่บางคนยังสับสนจริงพี่อุ๋ย
รวยไหมหรือจะอะไรยังไงในช่วงเวลานี้ใช่ไหม